ไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นคลิปอุทาหรณ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนอูทอง
บริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครศรีอยุธยานะคะ
เจ้าหน้าที่พอหลังจากที่ทราบข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุไปพบกับรถตู้ทะเบียนนหนูคอควายเจ็ดหกเจ็ดสี่นะคะ
พระนครศรีอยุธยาจอดอยู่เลนขวาคือสภาพด้านหน้าพังยับเยินเลย

ส่วนใต้ท้องรถด้านหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ไปพบศพนายสันทนาสิงโตขำอายุ ห้าสิบห้า ปี
เจ้าหน้าที่พอเห็นแบบนี้ก็ต้องพยายามที่จะใช้แม่แรงเนี่ย
ยกตัวรถขึ้นมาเพื่อนำศพของนายสันทนาออกมาจากใต้ท้องรถ
เพื่อนำศพไปชนะสูตรแล้วก็พบว่าสภาพศพเนี่ยคือมีบาดแผลบริเวณทั่วใบหน้าแล้วก็ลำตัว
ในตัวของนายสันทนาพบซองยาของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ห่อยาเส้นแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งอยู่ในกระเป๋ากางเกง
จากการสอบถามนายดิเรกธีรพันธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
นายดิเรกเป็นคนขับรถตู้เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
กล้องภาพนี้ก็เป็นกล้องหน้ารถของนายดิเรกด้วยเนี่ยชนไม่ได้เบรกเลยอะค่ะ
นายดิเรกคนขับรถตู้บอกว่าขับรถตู้มาจากสวนอุตสาหกรรมโรจนะ
มุ่งหน้าไปอำเภอลาดบัวหลวงพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ทำให้เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนทับร่างของผู้ตายเข้าอย่างจังจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
วิ่งตรงมา แล้วก็ตัดหน้าผม แล้วไงต่อครับ อ๋อ

เนี่ยครับ แล้วทีนี้ผมเบรกไง อ่าแล้วไงต่อ

รถหลังตามผมมา มาจากนู้น พี่มาจากไหน ไปไปไหน ส่งคนเหรอ ไปลาดหลวง ก็คือตอนนั้นจักรยานอยู่อยู่ฝั่งฝั่งซ้ายใช่ไหม
ฝั่งฝั่งฝาครับห้ามไง
ปั่นข้าม แล้วเขาแล้วเขายังไงยึกยัก

เพราะผมจะรู้ผมก็เลยเบี่ยงไปทางขวา

มันโดนมุมนี้นะโดนชน

ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการควบคุมตัว
คนขับรถตู้ก็คือนายดิเรกคนเมื่อสักครู่
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจตนาบอกว่ามันเบรกไม่ทันจริงนะคะ